น้ำหนึ่งแม่น้ำหนึ่งหน่อยนะครับแม่น้ำหนึ่งนะฮะก็คือใกล้วันที่วันที่หนึ่งแล้ว
แม่น้ำหนึ่งเพราะแกก็ไปจุดธูปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือน
เลขเนี่ยก็ออกมาแล้วมันตรงนะฮะคนก็เลยแบบฮือไปตามนะครับเอ่อครั้งนี้เนี่ยนะครับเลขที่รับความสนใจของแม่น้ำหนึ่งนะครับ

ทะเบียนสามศูนย์เจ็ดหนึ่งที่ขับไปขึ้นศาลที่บินบุรีเนี่ย

แปดห้าหกอันนี้คันใหม่คันใหม่เหรอ อ่า

อ่านี่นะอันนี้รถอันนี้รถตู้รถตู้

แล้วก็ยังมีเลขที่แม่น้ำหนึ่ง

อะไรเนี่ยไป เขียนอย่างเงี้ย นะฮะอ่าน ข่าวตัวเองอีก ด้วย
พร้อมกับบอกว่าชอบเลขนี้มาก
แต่ยังพูดไม่ได้ว่าทำไมถึงชอบ
นอกจากนี้เนี่ยยังได้มีการโพสต์ภาพลานพญานาค
วังปู่นาคาอนันตนาคราช
อะไรเนี่ยมหาโชคมหาโภคทรัพย์
ซึ่งสร้างอยู่ในพื้นที่ที่นครราชศรีมา
นะครับเขาบอกเห็นตัวเลขชัดเจน

ไหนวะ ไหนอะ ที่เป็น โค้งๆตรง วงเหรอ นั่นไง รูปที่สามรูปรูปรูปกลางสุดอะ

สำหรับเลขที่แม่น้ำหนึ่งเขียนมาเนี่ย ให้ผม
อ่าใช่ไหมพี่อะ

ผมไม่ได้เอากระดาษมานะ พี่บอกหนูเถอะ

คือเลขเนี่ยนะ แม่น้ำหนึ่งเนี่ยเขาเปิดเผยของเขามาแล้ว
ว่าเขาชอบเลขศูนย์เก้าใช่ไหม
ค่ะ ใช่ มีเลข
ศูนย์เก้า ที่เขาเขียนเนี่ยในกระดาษให้ผมอะ มีศูนย์เก้า จริง ๆมีศูนย์เก้าจริง ๆแต่ มันมีอีกแสดงว่ามีหลาย ศูนย์เก้าอ่า แต่ไหม
ตัวหนึ่ง เอาไม่ใช่ศูนย์หกหรอมีคนเขียนศูนย์เก้าแล้วมีคนเขียน ศูนย์หกด้วยอะแต่ มันมีอีกตัวหนึ่ง คือตอนแรกเขาเห็นศูนย์เก้าศูนย์หกเขาว่าเก้ากับหกคือตัว เดียวกัน เขาบอกว่าเขา ดูจากจังหวะการตวัดมือของ ตัวเดียวกัน อ๋อ
แม่น้ำหนึ่งที่เขียนให้พี่หนุ่ม วันนั้นน่ะที่กล้องมันเห็นน่ะ เขา เดาว่าศูนย์เก้ากันแล้วแม่น้ำ หนึ่งก็ออก ไลฟ์สด โอ้โหคนสังเกตขนาดนี้ เลย มันมีศูนย์ เก้า ยัง แต่ยังมีอีกเลขหนึ่ง
มีอีกเลขหนึ่ง ไม่บอก อะก็บอกสิครับพี่
พี่หนุ่มมาก ยกกล้องอุตส่าห์จะเก็บถ่ายไปให้คุณพ่อคุณแม่แล้วดูดิ

ยกกล้องแล้วเตรียม เก็บคำ รอ ดูพรุ่งนี้ในวันกัญชัย

กี่หลักกี่หลักพี่บอกบอกหลักก็ได้ สมควรแล้ว
จริง ส มคว แม่ เนาะ แม่จริง รอะไรพี่
วันศุกร์เราอุตส่าห์ อยากจะรู้ว่านิสัยพิธีนิสัยของแต่ละคนจะเป็นยังไง

อย่างแฉมันก็ปากหมาไปเรื่อยแต่ไม่มีอะไร
อย่างบางคนมันโหนกระแสมันก็โหนได้จริง

นึกออกป่ะคนเราเนี่ยจริง
ชื่อรายการเนี่ยเขาทำมาเพื่อพิธีกร
วันกัญชัยอะวัน แต่ผมจะบอกให้นะ
จริงอะไอ้เลขที่แม่น้ำหนึ่งเขาเขียนมาเนี่ย

ก็มีไงมี ศูนย์เก้า มี ศูนย์เก้าไม่แต่ศูนย์เก้าอันนี้ เขาบอกมา ไม่ใช่ ไม่ใช่เดี๋ยวคุณไปดูไม่หรอกผมจะบอกว่า ก็ใช่มันมีหนึ่ง สองตัวแรกคืออะไร แต่อันแรกอีกอันหนึ่งอะไรหนึ่งเก้า